ครับขอบคุณครับ ก่อนที่ คุณสิริกัญญาจะอภิปรายต่อนะครับ ขออนุญาตครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีขอชี้แจงครับเชิญท่านนายกครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
ผมจำเป็นต้องชี้แจงในช่วงนี้นะครับเพราะถือว่าในฐานะที่ท่านเป็นรุ่นพี่ผม
นะ หลายอย่างก็รู้สึกว่าคิดไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับ อาจจะประสบการณ์ต่างกัน
เพราะท่านเป็นแค่ผู้จัดการนั้นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
ประสบการณ์อาจจะต่างกันนะที่ท่านอ้างว่าผมไม่รู้เรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับ
ในการจัดทำงบประมาณนะครับ ที่ท่านว่าเราทำขาดดุลมา
ไม่มีความก้าวหน้าไม่มีแผนงานใช้เงินเพื่อ อะไรล่ะ
เพื่อปูพื้นฐานทางการเมืองอะไรทำนองเนี้ยนะ ท่านรู้ดีเหลือเกินนะครับ
เพราะผมไม่เคยทำแบบนี้ไม่ได้คิดแบบนี้เลยนะครับที่ผ่านมา
การทำงานมีอยู่สามรูปแบบนะครับงบประมาณแบบขาดดุล
ถ้ารายได้จัดเก็บได้ต่ำกว่าวงเงินงบประมาณงบประมาณแบบสมดุล
ก็คือรายได้เท่ากับรายจ่ายและงบประมาณแบบเกินดุล
คือรายได้สูงกว่ารายจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นการทำขาดดุลนั้น
ทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับถ้าใครที่อยู่ในรัฐบาลมาก่อน
นะคงทราบดีแม้กระทั่งระเบียบการใช้เงินงบกลางอะไรก็แล้วแต่
งบกลางในปีนี้ ก็มียอดสูงขึ้นจากงบประมาณในการแปรยติมา
หมื่นหกพัน กว่าล้านนะครับซึ่งก็มาอยู่ในงบกลาง
แล้วก็ระบุไว้เลยว่าเอามาใช้สถานการณ์โควิดทั้งสิ้นนะครับ
ไม่ได้เพิ่มเติมเป็นพิเศษแต่ประการใด ก็อาจจะมีหลายท่านอยากได้เงินจำนวนนี้ไป
ผมก็ไม่ทราบว่ามันจะได้ไปได้ยังไงนะ
ก็ต้องกลับมาอยู่ที่งบกลางนะครับแล้วงบกลางก็เป็นการใช้จ่ายตามระเบียบ
ของสำนักงบประมาณมีการตรวจสอบมีการต้องเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีนะครับ
ผมไม่สามารถจะไปชี้นิ้วอะไรได้เลยนะครับเป็นการผ่านการการกรองทุกประการนะครับ
การตรวจสอบทุกประการผมไม่อยากมีปัญหาแบบ
ก่อนก่อนหน้านั้นที่มีปัญหาในเรื่องทุจริตนะครับ มีตัวอย่างอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นการทำงบประมาณแบบขาดดุลนั้นแน่นอนครับในเมื่อรายได้เก็บได้ต่ำกว่า
โดยเพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้น งบประมาณรายจ่าย แบบขาดดุล
นะก็ยังมีอยู่นะครับการจัดทำงานแบบนี้นะครับ
ทั้งนี้เพื่อจะขับเคลื่อนให้มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจ
โดยเพราะยิ่งการก่อให้เกิดการใช้เงินภายในประเทศนะครับเพื่อจะสร้างรายได้กับประชาชน
ให้มีรายได้ที่เพียงพอพออยู่พอกินพอใส่ได้ในช่วงนี้นะครับ
ในช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ แล้วเราก็ต้องใช้ในการลงทุนต่างประเทศด้วย นะครับ
หยุดไม่ได้เลยนะครับ เพิ่มการใช้จ่ายในประเทศเพิ่มการลงทุน
โครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจใหม่สร้างสาธารณสุข ท่านบอกว่าไม่มีผลงานอะไรเลย
ท่านคงต้องไปดูใหม่นะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมา
แล้วมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างในประเทศไทยนะครับอันนั้นท่านอาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับ
เพราะท่านอาจจะทำภารกิจอื่นที่ท่านว่าท่านทำหนักหนาสาหัสของท่านนะนะ
ถ้าท่านดูในมุมกว้างนะท่านจะเห็นว่าประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปมากมายในขณะนี้นะครับ
มันก็เป็นผลดีกับอนาคตทั้งสิ้นนะครับ
ในเรื่องของการดูแลทางสังคมให้กับประชาชนในกลุ่มเปราะบางท่านดูตัวเลขนะครับ
เราดูแลมากขึ้นเท่าไหร่เพิ่มเงินเท่าไหร่นะครับ
ถึงแม้ว่าจะอาจยังไม่มากนักไม่เป็นที่น่าพอใจ
แต่ก็จะเพิ่มให้แล้วนะครับไม่ได้ไม่ได้น้อยไปกว่าเดิมนะครับ
เราก็คงคาดหวังว่าการอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจจะเพิ่มสูงขึ้น
ช่องว่างระหว่างรายได้ของประชาชนลดลงเพิ่มความเสมอภาคในแต่ละกลุ่มเปราะบาง
ก็มีหลายกลุ่มด้วยกันรัฐบาลนี้เอามาดูทุกกลุ่มนะครับ
ว่าจะให้ได้แค่ไหนมากน้อยเพียงใด

โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่มีการเก็บรายได้น้อยลงนะครับ
ก็ต้องหาวิธีการบริหารงบประมาณให้ให้ดีที่สุดนะครับ
การจัดตั้งงบประมาณการจัดทำงบประมาณ
ในแต่ละปีปีหกสองเท่ากับร้อยละ
ถ้าในอดีตที่ผ่านมาจะพบว่าสัดส่วนกระทรวงกลาโหม ต่อวงเงินงบประมาณประจำสูงสุดอยู่ที่ร้อยละ เก้าจุดศูนย์หก นะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดสอง ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อยู่ที่ แปดจุดหกหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า
วันนี้ หกสอง นะครับ ที่ท่านว่าสูงสุด หรือวันนี้สูงสุด เราสัดส่วนเพียงแค่ เจ็ดจุดห้าเจ็ด นะครับ
ณาย้อนกลับไปดูด้วยรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้สูงตามที่ได้มีการอภิปรายนะครับ
เมื่อเทียบเคียงกับต่างประเทศแล้วจะพบว่างบประมาณกระทรวงกระโหมกับมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของไทย
ปีหกสาม ไทยอยู่ที่ร้อยละหนึ่งจุดสี่แปด สิงคโปร์อยู่ที่ร้อยละสามจุดศูนย์สอง
เกาหลีใต้อยู่ร้อยละ สองจุดเจ็ดห้า อันนี้ก็เพียงแต่ยกตัวอย่างให้ทราบเฉยๆนะครับ
ผมต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายงบประมาณให้มากที่สุดนะครับ
อะไรที่ปรับได้ผมก็ปรับให้นะครับอะไรที่มีความจำเป็นก็ต้องไปหารือกันนะครับ
พินากันโดยการมาธิการผมก็ยอมรับทั้งสิ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นหลายอย่างเนี่ยมันมันหยุดไม่ได้บางอย่างก็ต้องทำนะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของ ท่านบอกว่าเอ๊ะมีทหารไว้ทำไม
มีไว้แล้วก็ไม่ได้รบวันนี้ทหารทำอะไรบ้างครับ
กองกำลังสิบสามกองกำลังอยู่ชายแดนกี่หมื่นคนครับที่ใต้กี่หมื่นคนครับ
ก็หมุนเวียนกำลังพลจากทุกกองทัพภาคลงไปนะครับเมื่อลงไปแล้วก็มีการผลัดเปลี่ยน
ไม่ใช่อยู่กันสามสี่ปีนะครับมันก็มีปัญหาครอบครัว
มีปัญหาเรื่องความ อะไรล่ะความ เคยชิน นะมันต้องมีคนที่จะหมุนเวียนไง
นี่คือการหมุนเวียนคนหน้าที่การเป็นทหารเนี่ยระบุไว้รัฐมนูลอยู่แล้ว
ชายไทยทุกคนต้องเป็นทหารมันยากแค่ไหนครับ
การเป็นทหารเพื่อรับใช้ชาติเนี่ยแล้วเอาเข้ามาเนี่ย
เอามาใช้งานอย่างเดียวไม่ใช่เอามาเพื่อรบอย่างเดียว
เอามาช่วยงานทุกงานในภารกิจของกองทัพนะครับ ในเรื่องของ
ป้องกันชายแดนในเรื่องของความมั่นคงภายใน
ในเรื่องของสนับสนุน กระทรวงต่างๆการลักลอบการค้าสินค้า
ชายแดนนะครับแล้วก็ช่วยเหลือภัยพิบัติ
นะครับแล้วก็วันนี้ก็ช่วยเหลือเรื่องโควิดเข้าไปอีกนะครับ
คือสรุปว่า ก็มีมีเงินเดือนมีเบี้ยเลี้ยง นะครับ
เบี้ยเลี้ยง ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าต้องต้องใช้คนจำนวนมาก
พอสมควรนะครับในการแก้ปัญหาโควิดทหารลงไปช่วยเยอะครับ
ลงไปเพียบนะครับ จากโรงพยาบาลทหารที่เรามีอยู่ในภูมิภาคของเราเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเปรียบเทียบงบประมาณกระทรวงกลาโหมแต่แต่ละประเทศนะครับ
ในส่วนของ ของเราจำนวน หนึ่งจุด สามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ในส่วนของประเทศที่เรามีตัวเลขอยู่นะครับ ในส่วนของสิงคโปร์นี่ หนึ่งหมื่นกว่าล้านนะครับ
แล้วก็เพิ่มขึ้นอีกในขณะนี้เพราะมีการจัดซื้ออาวุธใหม่เพิ่มเติมอีกนะครับ
ญี่ปุ่นแสนห้าเกาหลีใต้ห้าหมื่น
มาเลเซียหมื่นห้าอินโดนีเซียสามหมื่น
กัมพูชา แปดร้อยเก้า เวียดนาม หมื่นหกร้อย
เมียนมานะครับที่ผ่านมาก็ประมาณสักสอง สองล้านเศษนะครับ
นะเพราะฉะนั้นตัวเลขเวลาเอามาพูดเนี่ยกรุณาดูตัวเลขให้ทั่วถึงด้วย

เรื่องศักยภาพทางสงครามเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ผมเคยพูดมาหลายครั้งแล้ว เราก็จำเป็นต้องมียุทธปกรณ์ที่มันทันสมัยบ้าง
ทั้งนี้เพื่ออะไรให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตในชีวิตของเขา
ลูกเราหลานเราเป็นทหารทั้งนายทหารในสิบพลทหารไปทำงานเนี่ย
มันมีความเสี่ยงตลอดเวลานะครับ
แล้วก็เราก็ต้องมีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย
มียานเกราะมีเสื้อเกราะมีต่างเพราะวันนี้อาวุธมันรุนแรงขึ้นนะครับ

ถ้าเราไม่ดูแลเขาแล้วเขาจะไปอยู่ให้เราไหม
เขาบีบชายแดนให้เราหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็น
เพราะฉะนั้นเมื่อครู่ท่านเอารถถังทิ้งน้ำ
รถถังทิ้งน้ำรถหกห้าสิบปีมาแล้วนะครับ
เขาถึงไปทิ้งอะเพราะมันซ่อมไม่ไหวแล้ว
ก็ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะไปทำปากการังเทียมบ้างอะไรบ้าง
ไม่ใช่ซื้อมาสิบปีแล้วทิ้งที่ไหนเขาซื้อมาสิบปีทิ้ง
วันนี้ที่ใช้อยู่ในกองทัพก็อายุมากสุดประมาณสักเหลือสักสี่สิบปีสามสิบปีนะ

ท่านอาจจะมองว่าการรบในวันนี้มันยังไม่เกิดขึ้น ท่านแน่ใจได้อย่างไรมันจะไม่เกิดขึ้น
นะครับจากผลกระทบต่างต่างตามแนวชายแดนอาจจะเริ่มจากเล็กเล็กน้อยน้อย
นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องประเมินไว้ นะครับเป็นแผนเผชิญเหตุไว้ล่วงหน้า
ถ้ามาคิดทีหลังทหารก็ไม่ต้องมีอาวุธก็ไม่ต้องใช้เราไม่รู้จะไปรบกับใคร
วันหน้ากับคุณอารับผิดชอบด้วยแล้วกันนะครับวันนี้สถานการณ์ใน
ภูมิภาค ไม่ว่าทะเลจีนใต้ไม่ว่าจะในส่วนของประเทศรอบบ้าน
เราใกล้ใกล้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
ท่านทราบไหมครับท่านพิดิกไว้ได้ไหม นะเพราะฉะนั้น
นี่คือสิ่งที่เราต้องวางแผนไว้ล่วงหน้า สอบภาษากันในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี
เพื่อจะลดคนลงมาให้ได้อันนี้ก็อยู่ในแผนการปฏิรูปกองทัพอยู่
ปฏิรูปกองทัพอยู่นะครับ ในเรื่องของ หนี้
ท่านบอกก็มีหนี้โน่นหนี้มาเพราะฉะนั้นหนี้แต่จริงก็ส่งต่อมาหลายรัฐบาลแล้วนะครับ
ผมก็ไม่มีเพิ่มขึ้นในสมัยรัฐบาลผมนะครับแต่ก็เป็นหนี้ที่เกิดมูลค่า
เช่น สาโภคพื้นฐาน ใช่ไหมโครงสร้าง เรื่องน้ำเรื่องถนนหนทาง
รถไฟรถไฟฟ้าเราหยุดไม่ได้หรอกครับเราต้องมีการพัฒนา
ซึ่งประชาชนทุกคนก็พอใจ นะถ้าท่านมองว่าเอ๊ะไม่ต้องทำก็ได้
นะกู้มาให้แจกประชาชนไปอย่างเดียวดีกว่าไหมผมว่ามันคิดแบบนี้
ไม่ใช่หรอกครับ นะเพราะฉะนั้นท่านก็คงอยู่แค่นี้แหละนะ
ท่านบอกว่าผมไม่รู้กฎหมายผมไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมด
แต่ผมรู้ว่าผมจะบังคับจะใช้กฎหมายได้อย่างไรโดยใช้คนที่ทำหน้าที่ตรงนี้
ให้อิสระเสรีเข้าในการตัดสินใจในการเสนอข้อพิจารณาผมฟังคนทุกคน
ในการแต่งตั้งในสำนักตำรวจแห่งชาติผมก็ให้ผบตำรวจเขาเป็นคนพิจารณา
ร่วมคณะทำงานขึ้นมานะครับจะมีบทอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านกล่าวมา
สักครู่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมทำได้ดีกว่าสมัยก่อน
มากเหมือนกันนะนะลองไปดูกันแล้วกัน นะครับ
ที่ท่านพูดมาทั้งหมดก็คือปัญหาที่ท่านก็เจอมาแล้วทั้งสิ้นนั่นแหละ
แล้วท่านก็ไม่ได้แก้นะวันนี้ผมแก้ไปหลายอย่างนะครับ
ประชาชนจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้เท่าไหร่ หลายสิบล้านบัญชีนะครับ
เราต้องทำยังไงให้หนี้เก่าเนี่ยมันมันหยุดหยุดไปแล้วหนี้ใหม่อาจจะต้องเกิดขึ้น
เพื่อจะทำให้ทุกคนเนี่ยชำระหนี้ได้
นะธนาคารก็มีปัญหาเขาตั้งเงินสำรองไว้มันเกิน
เกินที่เขาตั้งสำรองไว้อย่าลืมว่าเขาเป็นเป็นธนาคารพาณิชย์นะครับ
เงินต่างต่างทั้งหมดของเขาก็มาจากพวกเรานี่แหละฝากเขาไป นะ
มันก็มีผลกับผู้ถือหุ้นนักลงทุนของเขานั่นคือระบบธุรกิจนะครับ
ในเรื่องของ กรณีที่กล่าวว่ามีมาตรการต่างๆมา
ผมว่าคงไม่ใช่ตรงนั้นอะนะจะอยู่ต่อไม่อยู่ต่อ
มันอยู่ที่กระบวนการประชาธิปไตยนี่แหละนะในสภาสะเพอก็ว่ากันไปนะครับ
ผมไม่สามารถจะไปหลอกล่อใครเขาได้
วันนี้ประชาชนเขาเปิดหูเปิดตามากขึ้นแล้วนะครับนะ
เพราะฉะนั้น ในส่วนของตรงนี้นะครับผมกราบเรียนว่า
เรื่องวันนี้ปัญหาเรื่องการทุจริตก็เช่นกัน
ผมประกาศไปแล้วถ้าท่านมองตัวเลขการดำเนินคดีนะครับ
ในวันนี้มีการถูกในคดีทั้งฆาตการระดับสูงระดับกลางระดับล่าง
ไล่ออกปลดออกมีคดีจำนวนมากนะครับ
ท่านบอกว่าวันนี้มันมีมากเพราะมีคดีมาก
สมัยก่อนมันก็มากกว่านี้แล้วครับแต่ไม่มีถูกดำเนินคดี
ท่านคิดแบบนี้ได้ไหมลองไปเปรียบเทียบดูแล้วกัน
นะแล้ววันนี้มีใครถูกดำเนินคดีระดับอธิบดี ถูกดำเนินคดีติดคุก
ตลอดชีวิตมีไหมครับสมัยก่อนที่ผ่านมา
หรือสมัยก่อนมีแต่หนีคดี วันนี้มีไหมครับ
คิดอย่างนี้สิครับมันจะได้เป็นธรรมด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ถ้าท่านช่วยกันเนี่ยมันจะไปได้หมดอะนะครับ รายได้ประเทศเนี่ย
แล้วก็คาดการณ์ว่าในห้าปีข้างหน้าเนี่ยนะ
เราถึงมียุทธศาสตร์ห้าปีเรื่องการลงทุนการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่
ก็กำลังเริ่มดำเนินการอยู่ในช่วงไตรมาสนี้ที่ผ่านมา
ตั้งแต่ต้นปีมีการลงทุนสูงขึ้นในประเทศไทย
นะครับวันนี้เราต้องใช้โอกาสนี้คือบ้านเมืองเรา
มีความสงบสุขมีเสถียรภาพ

ไม่ใช่มีการสนับหนุนให้มีการวุ่นวายอยู่
นะทุกท่านทราบดีหลายท่านทราบทั้งหมดแล้วครับ
นะ วันนี้ก็มีการตรวจสอบอยู่ว่าเป็นใครทำให้เกิดบ้านเมืองมันเสียหายเนี่ย มีทุก
อย่างนะครับก็ผมไม่ได้ขู่ใครทั้งสิ้นนะเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
ต้องดำเนินการไปนะครับ ในส่วนของรัฐบาลเองนั้นทำหน้าที่ในฝ่ายบริหาร
นะตำรวจก็อยู่ในฝ่ายบริหารนะครับแต่ลืมไปอีกสองอำนาจนั้น
คืออำนาจนิติบัญญัติคือในสภาแห่งนี้นะครับอำนาจที่
คืออำนาจ อำนาจ ตุลาการนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของอัยการและศาล
ผมไม่ก้าวล่วงท่านไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ทำเต็มที่
ตำรวจก็ทำเต็มที่การที่บอกว่าเอาจะไปใช้อำนาจกับประชาชน
เยาวชนเด็ก แล้วไม่ใช่ที่ควรจะไปกันไหมล่ะครับ แล้ว
จริงสักคนเมื่อกี้ท่านบอกว่าเอาอาวุธจริงท่านมองไม่ออกหรอกครับว่าอาวุธไหนอาวุธจริงอาวุธปลอมอาวุธกระสุนยาง ท่านเป็นถึง
ความเป็นจริงขัดแย้งกันในภาพนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเลือกดูนะภาพใน
โซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็สุดแล้วแต่ว่าฝ่ายใครจะเอาออกมา
แต่ผมยืนยันว่าไม่ได้มีการสั่งการให้ใช้อาวุธจริงทั้งสิ้นนะครับ ก็คอยดู
ต่อไปนะครับว่าใครจะทำให้เริ่มเกิดขึ้นอันนี้ขึ้นมาก่อนขึ้นมาด้วย
หนุนจากใคร นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลที่ประเทศไทยต้องระมัดระวังที่สุด
นะครับ เรื่อง สถานะทางการเงินผมยืนยันว่าในส่วนของระดับประเทศนั้น
ยังดีอยู่มากนะจะเห็นว่าในส่วนของ World Bank ในส่วน ไอ เอ็ม เอฟ
ได้ประเมินความเข้มแข็งของประเทศไทยขี่พม่าทางด้านการเงินการ
ลังอยู่ระดับ สาม บี บวกเช่นเดิม นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เห็นว่า
เรายังมีความเชื่อมั่นในเวทีโลก ในเวทีสากล การจะกู้เงินการจะใช้
เราก็จะทำเท่าที่จำเป็นนะครับเท่าที่จำเป็นโดย
เพราะฉะนั้นฝากมุมมองตรงนี้ไปด้วยเราต้องเร่งรัดในเรื่องของการใช้จ่ายในประเทศ
เราก็เติมมาตรการลงไป ผมก็เห็นว่ามีคนตั้งสามสิบสี่สิบล้านคนได้ไป
ไม่เคยมีมาตรการไหนที่คนสามสิบสิบล้านได้ใครแล้วเขาจะเลือกผมหรือเปล่า
ยังไม่รู้เลย ใช่ไหมผมก็ดูแลเขานั่นแหละ นะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ท่านไปเยี่ยมมาทั้งหมดที่ประชาชนที่ไม่พอใจ
เขาก็รับเงินตรงนี้ไปทั้งสิ้นนั่นแหละครับนะเขาก็ใช้จ่ายไปตามนี้
เพราะผมดูแลให้ดูแลคนรายได้น้อยเป็นหลักนะครับ ในเรื่องของการค้าขายรายปลีกรายย่อยต่างๆเหล่านี้นะครับ
การปรับโครงสร้างเศรษฐกิจนั้นเราต้องเน้นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจใหม่ ไม่ใช่เน้นการส่งออก
ซึ่งมีโอกาสที่มันจะมีมีความเสี่ยงสูงนะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ปัญหาเพิ่มรายได้เดิม
ซึ่งมาจากการส่งออกและการท่องเที่ยว ซึ่งพอมีปัญหาอย่างนี้มันก็ลดลงหมดแหละครับ
การที่บอกว่าประชาชนเดือดร้อนผมก็มีมาตรการของกระทรวงคลังออกมาทุกครั้ง
ในการประกาศอะไรก็แล้วแต่หนึ่งเดือนสามเดือนก็มีมาตรการชะลอหนี้
นะครับ ลดตรงนู้นลดตรงนี้ลดภาษีลดอะไรให้
ก็อย่างนี้แหละครับรายได้มันก็น้อยลงน้อยลงทุกที
แต่ประชาชนเดือดร้อนครับจะบอกว่าผมไม่นึกถึงประชาชนเหรอ
ผมนึกถึงเขาทุกวันน่ะ นะทุกวัน ท่านบอกว่าผมไปทำงาน
หมอเขาสั่งให้ผมต้องทำงานที่บ้านนะครับ
ก็ตามความเป็นอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมทำงานเกือบทุกวัน
ทางออนไลน์ ทาง video conference กับหน่วยงานทุกหน่วยงานได้ตลอดเวลา นะติดต่อกันทาง video call ทางไลน์ทางอะไรก็ติดต่อกันหมดทุกวัน
การทำงานวันนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือโลกยุคใหม่แล้วนะครับ
ยังไงก็ตามก็ต้องระวังตัวเองระมัดระวังประชาชน นะ
การดูแลเยี่ยมเยี่ยนมันก็มี ทุกคนผมก็สั่งให้ทุกคนดำเนินการนะครับ
ผมก็ไปเยี่ยมเยี่ยนเมื่อถึงคราวที่สามารถปฏิบัติได้นะครับ
ในเรื่องของเงินทอนท่านไปหามาเถอะครับว่าใครได้นะ
ผมยืนยัน ยอมรับการตรวจสอบทุกชนิดอะนะ
อย่าบอกว่าคอสชผมไม่ตรวจสอบผมถูกตรวจสอบหมด
องค์กรอิสระเขาก็ตั้งเรื่องมาอะไรมาผมก็สู้ไป ชี้แจงไปข้อที่จริงไปนะครับ
ก็ยังไม่มีเรื่องอะไรที่มันหนักหนาสาหัส ชี้แจงได้มันก็จบนะ
อย่าบอกว่าเออผมไม่ได้รับใช้อำนาจ รัฐประหารต่างๆท่าน
ท่านเข้าใจอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะ
เรื่องงบประมาณอื่นอื่นเรื่องเกษตรเรื่องต่างท่านรู้ไหมครับว่า
เราใช้เงินดูแลภาคเกษตรไปเท่าไหร่ในเรื่องของการที่จะต้องประกันรายได้
กับเกษตรกร นะ ไม่ใช่ผมไม่ให้นะ แต่ให้ในทางที่มันถูกต้อง
มาตรการประกันราคาตามนโยบายมาตรการเสริมมาตรการพิเศษ
ใช้เงินเป็นกว่าแสนล้านนะครับแต่ละปีอะนะ
ซึ่งวันนี้ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะมันงบประมาณในงบประมาณมาตรายี่สิบแปด
เราจะอยู่กันอย่างนี้ต่อไปไหวไหมเราต้องมองอนาคตว่าเราใช้เงินกันอย่างไร
แล้ววันหน้างบประมาณที่จะผูกพันเนี่ยมันเป็นภาระนะครับ
ก็ต้องต้องหารือร่วมกันหาแนวปฏิบัติที่ดีที่สุดนะครับ ในเรื่องของ ค่าใช้จ่าย
อะไรที่ว่านะท่านบริจาคเงินมากกว่าผมก็ดีอยู่แล้วขอบคุณมาก
นะขอบคุณนะครับ ผมก็มีแต่เงินเดือนผมไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ
ไม่ได้มีลูกหลานทำอะไรล่ะ อะไรนะ ทำธุรกิจ
ไม่ทำที่พักรีสอร์ทรีเสิร์ตไม่มีเลย ก็มีเงินเดือนเท่านั้นแหละครับ
ที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยนะ แล้วไม่เคยเรียกรับประโยชน์ใครทั้งสิ้น
นะอันนี้ผมยืนยันด้วยได้นะ แล้วผมสวดมนต์สวดมนต์ทุกวันนะ
เพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำอะไรที่มันผิดนะก็ขอให้เข้าใจกันด้วยนะครับ
ที่ผมจะไม่ต้องพูดกับท่านนี่เพราะว่าท่านเป็นรุ่นพี่ผม
ท่านก็พูดอยู่เสมอท่านเป็นรุ่นพี่เท่านั้นปีเท่านี้ปีนะครับ
น้องนุ่งกำลังก็เคารพอยู่อะไรอยู่ก็ระวังแล้วกัน
วันหน้าเขาจะไม่เคารพก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาเขาเขาคิดเป็นแล้ววันนี้

จริงแล้ว ยังไม่ถึงเวลาผมพูดแหละ
แต่ก็จำเป็นเพราะเป็นพี่พี่ผม นะ ผมก็ต้องพูดซะหน่อย
ตั้งใจจะไม่พูดแต่เพราะเอิญท่านพูดมาก่อน
ท่านดูท่าน ตำหนิน้องท่านมากเกินไปสักนิดหนึ่งนะ
ผมก็ไม่โกรธไปเครื่องท่านอยู่แล้วเพราะผมจะให้ให้ ภาคฝ่ายค้าน
มาชมผมมันคงไม่ได้ล่ะนะ แต่ก็ขอให้คำนึงถึงความจริง
ผมฝากไปถึงประชาชนที่บ้านนะครับถ้าได้ฟังผมอยู่ตอนนี้
ท่านดูหน้าผม ท่านฟังผม ผมพูดจากหัวใจของผม
ผมพูดจากสมองที่ท่านว่าน้อยเนี่ยของผมเนี่ยออกมานะ
แต่ท่านอย่าลืมว่าผมมีประสบการณ์มาหกเจ็ดปีมาแล้ว
ตรงนี้คือความแตกต่างนะครับที่ผมน่าจะรู้มากกว่าท่าน
เรื่องโควิดกับเรื่องเศรษฐกิจเดี๋ยวก็คงว่ากันต่อไปอีกทีแล้วกัน
นะเพราะตั้งแต่เช้ามาก็พูดหลายเรื่องมาแล้ว
เรื่องการจัดหาวัคซีนการบริหารวัคซีนการบริหารการฉีดการต่าง
ซึ่งเราก็แก้ปัญหามาโดยตลอดเดี๋ยวผม ก็จะหาเวลาที่เหมาะสมชี้แจง
นะครับในหลักการทั้งหมดแล้วในส่วนรายละเอียดก็ท่านรองนายก
ก็พร้อมจะชี้แจงอยู่แล้วผมยืนยันรัฐบาลทำหน้าที่ด้วยความ
ซื่อสัตว์ด้วยความเป็นห่วงบรรยายประชาชน แล้วพิจารณาตามสถานการณ์ที่เกิด
ขึ้นเป็นระยะระยะมาโดยตลอด นะครับเพราะฉะนั้นหลายอย่างที่พูดเมื่อ
เช้านี้ เรื่องราคาวัคซีนเรื่องการบริหารการต่าง
ที่มันมีเดี๋ยวท่านรองยกชี้แจงได้หมดทุกตัว

แต่ถ้าไปพูดข้างนอกอาจจะมีปัญหา

นะครับเพราะเป็นการพูดในสภาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน

ด้วยความเคารพพี่นะครับสวัสดีครับ